แกะรอยดูธุรกิจของกำนันนกหน่อยนะฮะ
นายประวีนจันคล้ายผู้กว้างขวางในพื้นที่จังหวัดนครปฐม

อายุเพิ่งสามสิบสี่ สามสิบห้านะ
ปีนี้แต่ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจมาก

เป็นผู้ใหญ่บ้านปีห้าแปดแล้วก็เป็นกำนันปีนั้นแหละค่ะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านได้ยี่สิบวันขึ้นเป็นกำนันเลย

วันนี้ผมได้คุยกับทาง นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านประธานชมรมเลย
คุณยงยศแก้วเขียวเนี่ยบอกรู้สึกเขาจะลาออกนะอ๋อลาออก

คือเขาเป็นพ่อเขาเนี่ยผู้ใหญ่โหดเนี่ย ลาออกจากผู้ใหญ่บ้านก่อน

ผู้ใหญ่บ้าน หมู่สิบนะ บ้านตากล้อง
หมู่สิบบ้านตากล้องใช่ไหม
กำนันนกก็เลยขึ้นเป็นผู้ใหญ่บ้านแทนต่อจาก
ที่อำเภอเมืองนครปฐมค่ะมีญาติคนหนึ่งก่อน
อ๋อมีย่าคนหนึ่งก่อน อ่ามีย่ามาเป็นผู้ใหญ่ก่อน
แล้วกำนันนกก็มาเป็นผู้ใหญ่นก ค่ะ แล้วพอกำนันกำนันเขาออกผู้ใหญ่นกก็สมัครตำแหน่งกำนัน

ไม่มีคู่แข่ง อ่า คือคนจะเป็นกำนันต้องเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะ

ต้องเป็นณปัจจุบันด้วยต้องเป็นควบ ไม่ใช่ว่าตำแหน่งตำแหน่งกำนันว่าง
แล้วคุณรัชพรอยู่ในพื้นที่แล้วจะไปหรืออยู่ที่ไหนจะไปสมัครกำนันเพียวไม่ได้

เพราะว่าคุณต้องเป็นผู้ใหญ่บ้าน แล้ว ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ลูกบ้านเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะลงคะแนนเลือก เป็นการเลือกตั้ง
ค่ะก็เลื่อนขั้นขึ้นมาเรื่อยแล้ว
ตำแหน่งกำนันเนี่ยก็คือสมมุติตำบลนั้นมีอยู่สิบหมู่บ้าน
ค่ะ อ่าก็คือผู้ใหญ่บ้านของทุกตำบลอ่าของทั้งตำบลของทุกหมู่บ้านเนี่ย
เขาจะลงคะแนนเลือกกัน อืม ชาวบ้านไม่ต้องเลือก
เพราะถือว่าผู้ใหญ่มาจากชาวบ้านอยู่แล้ว นี่นะ ค่ะ
กำนันนกเนี่ยนะฮะพอได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็เป็นกำนันเนี่ยเป็นมาตั้งแต่หูห้าแปดนี่จะจะสิบปีแล้วอะ
มีเงินเดือนเนี่ยความจริงกำนันกำนันเนี่ยหมื่นห้านะฮะ
เป็นค่าตอบแทนนะครับแต่ในฐานะธุรกิจนักธุรกิจของเขา
รับเหมาก่อสร้างเนี่ยมีรายได้หลักร้อยล้านบาทต่อปีนะฮะ

คือปรวีกระหนกก่อสร้างจำกัดกับบริษัทปพัฒนารุ่งโรศก่อสร้างจำกัด
โดยบริษัทปรวีกระหนกก่อสร้างจำกัดเนี่ย
กำนันนกถือหุ้นใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำธุรกิจก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัย
กำไรหลักร้อยล้านบาทต่อปี
นี่ร้อยเจ็ดสิบหกล้านแปดแสนกว่าบาท
ปีหลังเนี่ยคือ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบห้า รายได้รวม แปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทต่อปีอ่าแปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ห้า ปีนะฮะ
อีกแห่งคือบริษัทปพัฒนารุ่งโรศก่อสร้างจำกัด
กำนันนกถือหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่าแต่เป็นหุ้นใหญ่นะ
คือกำไรเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยล้านถึงหกร้อยล้านบาท
ในช่วงห้าปีหลังนะครับ มีรายได้รวมเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน ค่ะ
เอาเป็นว่าทั้งสองบริษัทห้าปีหลังของกำนันนกเนี่ย
รายได้รวม สองพันสี่ร้อย ล้าน
อันนี้รายได้ใช่ไหมคะ รายได้กำไรต่างกันนะ
แต่ถ้าอันนี้ของบริษัทหนึ่งใช่ไหมอันนี้ปพัฒนารุ่งโรศก่อสร้าง
ถ้ารายได้รวมปีหกห้าเนี่ยห้าร้อยหกสิบเก้าล้านแต่กำไรเนี่ย สองพันสี่

ไม่คือถ้าถ้ากำไรสองพันสี่นี่แปลว่ากำไรคือไม่รวมต้นทุนไม่รวมอะไรแล้วนะ
นี่คือเงินได้เน็ตเลยนะพี่อุ๋ยขนาดนั้นเลยเหรอ?
แล้วคุณก่อสร้างใช่ไหมก่อสร้างก็ไปยื่นรับงานมา
ซึ่งโอ้โหถ้ากำไรเหลือเยอะเหลือเกินแสดงว่า ไอ้วัตถุดิบ ที่เอาไปใช้ก่อสร้างนี่มันเป็นยังไง

สารวัตรสิวเนี่ยถูกยิงนะฮะในงานเลี้ยงประจำเดือนบริษัทของกำนันนกนะครับ
ดีเอสไอจะตรวจสอบย้อนหลังนะฮะแล้วตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าบริษัทก่อสร้างที่กำนันนกถือหุ้นสองแห่งเนี่ย
ปรวีกนกกับปพัฒนารุ่งโรจน์เนี่ย รับงานก่อสร้างโครงการรัฐทั้งสิ้นไปแล้วนะฮะ
สัญญา วงเงินรวม เจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะฮะ
ส่วนใหญ่เป็นงานก่อสร้างซ่อมแซมปรับปรุงถนน ของอบจ ของเทศบาลนครเทศบาลตำบลของอบตในพื้นที่นครปฐม
บริษัทของกำนันนกเนี่ยได้ไป หนึ่งพันสองร้อย สัญญา มูลค่างานรวม สี่พันเจ็ดร้อย ล้านน่ะ โอ้โห
ข้อสำคัญก็คือบริษัทของกำนันนกเนี่ยใช้เทคนิคประมูลจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยก็คือเอางานที่ไม่เกิน ห้าแสนบาทนะครับ
เพื่อนำไปสู่การเฉพาะเจาะจงการได้งาน กับหน่วยงานภาครัฐนะฮะ
คือข้อมูลเนี่ยพบว่าส่วนใหญ่บริษัทกำนันนกชนะการประมูลโครงการเสนอวงเงินต่ำกว่าราคากลางเนี่ย
ห้าร้อยบาท ถึง หนึ่งพัน บาท จากผู้ยื่นเสนอราคาทั้งหมดสามราย
อย่างเช่นโครงการแรกมีราคากลาง สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทบริษัทกำนันนกยื่นซองประมูลที่ สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
ถือว่าต่ำกว่าราคากลางใช่ไหม มีอีกสองบริษัท บริษัทหนึ่งเขาเสนอ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน อีกบริษัท สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันห้า ใช่ค่ะ

ก็ต้องให้คนที่เสนอ ต่ำที่สุด ราคา กลางกับราคามากกว่าราคากลางห้าร้อยบาท
ใช่นี่เห็นไหมอีกโครงการหนึ่งนะฮะราคากลาง สองแสนห้าหมื่นหกพัน บาท
บริษัทที่หนึ่งยื่นซองเนี่ยสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันยื่นเกินกว่าราคากลางเนี่ยหนึ่งพัน
บริษัทกำนันนกยื่นพอดีเป๊ะ สองแสนห้าหมื่นหกพัน อีกบริษัทหนึ่งยื่น สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แพงกว่าราคากลางไป
อ๋อค่ะ อ่าโครงการที่สามนะฮะราคากลาง สี่แสนแปดหมื่นสามพัน บริษัทกำนันนกยื่นซองประมูล สี่แสนแปดหมื่นสองพัน
คู่แข่งยื่น สี่แสนแปดหมื่นสามพัน พอดีเป๊ะก็ถือว่าของกำนันนกต่ำกว่า พันหนึ่ง อีกโครงการหนึ่งนะ โครงการนี้เนี่ย ค่ะ ค่ะ
ราคากลาง สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บริษัทกำนันนก ยื่นซองประมูล สี่แสนแปดหมื่นสามพัน ถูกกว่าพันหนึ่ง คู่แข่งยื่น พอดีเป๊ะ ถูกกว่าพันหนึ่ง
อีกแล้วเหรออ่า ทั้งสองคนเลยทั้งสองคู่แข่ง พอดีราคากลาง อ่า โครงการที่มีราคากลางที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นี่ฮะ กำนันนกยื่นซอง สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน
คู่แข่งยื่นพอดีเป๊ะ ก็คือทุกโครงการยื่นต่ำกว่าราคากลางพันหนึ่งเป๊ะๆเลย ตรง
ถ้าเกิดมันมีการไม่ไม่ชอบกลทุจริตอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันนำไปสู่การการจัดการเรื่องการฟอกเงินได้นะถ้ามีการหัวประมูลนะ
เพราะมันต้องไปดูว่าบริษัทที่ยื่นแข่งเป็นบริษัทที่เขายื่นจริงหรือเปล่า
หรือยื่นเพื่อให้มันเกิดการเปรียบเทียบทางราคา
เพื่อให้มันเกิดการแข่งขันเกิดขึ้นเท่านั้นเอง
แล้วถ้าเกิดว่าการจัดซื้อจัดจ้างในในงานก่อสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างเนี่ย
ถ้างบประมาณไม่เกินห้าแสนบาท มันสามารถที่จะเฉพาะเจาะจงให้กับ บริษัทหรือหน่วยงานตรงไหนอะไรพวกนี้ไปได้เลย
ไม่จำเป็นต้องไปมีขั้นตอนเยอะแยะอะไรอีก
วันนี้ผู้สื่อข่าวนะครับ รายงาน ว่าได้เดินทางไปยัง แผนงานก่อสร้างของบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ที่หมู่สองตำบลตากล้องอำเภอเมืองนครปฐมนะฮะ
เป็นแพลนผสมปูนของพ่อของกำนันนกนะครับก็ยังทำงานตามปกตินะฮะมีคนงานดูแล มีรถบรรทุก รถโม้ปูน นะเขาก็ มาเข้าทำงานกันตามปกติ
นี่นะครับ มีเจ้าหน้าที่ ที่เขาก็แต่บรรยากาศเขาบอกก็เงียบเหงาหน่อยนะฮะ

ใช่ค่ะทีนี้หลายคนวิภาควิจารณ์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
คือตำรวจก็ออกมาพูดแล้วว่าปมเหตุการสังหาร